คราวนี้คนขับเออไม่ใช่คนนั่งอาจจะเซ็งใช่ไหมคะ
แต่อันนี้โชเฟอร์แท็กซี่เซ็งค่ะ

คือเมื่อกี้คนคนนั่งโดนเอาเปรียบ

พี่เบิร์ตคือมันมีผู้ชายคนนึง
บอกพี่ไปส่งผมที่อายุทยาหน่อย
เรียกจากสถานทูตลาวกรุงเทพ
เหมานะเจ็ดร้อยบาทตกลงกันเสร็จสับขับไปจนถึงอายุทยาแล้วเออเดี๋ยวพี่จอดรอตรงนี้นะผมไปเอาเงินให้แป๊บนึง

เพราะพี่โชเฟอร์แป๊บไปยี่สิบนาทีแล้ว

เดินลงจากรถไปตามอ้าวทางตัน
สัมภาระที่เขาแบกมาทิ้งไว้ที่พื้นแต่คนหายไปแล้ว

ทิ้งของไว้จากกรุงเทพ

คุณบัณฑิตเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขาไปแจ้งความที่
สพพระนครศรีอยุธยาบอกว่าโดนผู้โดยสาร
หลอกให้มาส่งแล้วชิ่งค่าโดยสาร

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณน่าจะสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปี

สะพายเป้แล้วก็หิ้วรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่

หาอายุทยาในตำบลไผ่ลิงหน่อย

ก็ตกลงระหว่างทางไม่ได้คุยอะไรกันเลย

ลักษณะเนี่ยคุณบัณฑิตบอกมันเป็นซอยเปลี่ยวมืด
มืดแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่า
เออจอดตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมเข้าไปเอาตังค์ก่อนนะ

หายเข้าไปในซอยจนยี่สิบนาทีผ่านไป
ก็ไม่กลับมาก็เลยเดินตามลงไปดูค่ะ

เขาก็เลยมั่นใจว่าเขาโดนเชิดค่าโดยสารแน่

ขอเปิดกระเป๋าของผู้โดยสารที่ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นดู

ระบุว่าเป็นโรคทางเดินอาหารกับโรคตับ

แล้วก็จะพยายามตามตัวมาสอบสวนนะคะ

เอาไปจ่ายค่าเช่ารถที่ไหนได้

น้ำมันก็หายฟรีต้องเสียตังค์เติมน้ำมันตีรถกลับกรุงเทพ

พอมาส่งถึงเขาเขาลงจากรถไปเลยใช่ไหม ใช่เขาก็เปิดเอา

แล้วก็เดินลงไปผมเขาบอกให้รอ

แล้วผมก็นึกว่าเขาจะไปเอาตังค์มาให้
ว่าเข้าไปในซอยมันเป็นซอยตันข้างหลังมันเป็นคลอง
คน บ้านอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่า น่าจะซอยใกล้กันนะฮะ
แต่คราวนี้ผมก็ไม่รู้จะตามยังไงเหมือนกัน
ดีนะที่ยังมีเป้กับรองเท้าทิ้งไว้
เพราะอย่างน้อยก็รู้ว่าที่รับมาน่ะคนแน่